ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งน้าสาวไปทำงาน

ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักล้มนะคะ
ตัวเขาเองก็ล้มกลิ้งไปกับพื้นด้วย
แต่ที่สำคัญคือ ใบหน้าเขาเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะคือเบ้าตาข้างขวาตาหลุดออกมานะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณถนนพรานนกค่ะ
อนไว้ อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย นอนนอนนอนไว้นอนไว้นอนไว้นอน น้องนอนอยู่เฉย

เราปกติอยู่เฉย อย่าลุกออกมา มันยิ่งออกเยอะ
อยู่เฉยๆเดี๋ยวโรงพยาบาลมา เลยพี่

โอ๊ย ไม่อยากเป็นเลย
นอนนอนลงไป อยู่เฉยอยู่เฉย นอนไว้นอนไว้ก่อน นอน
คือจะได้ยินแค่น้องร้องบอกว่าผมเจ็บอะพี่ผมเจ็บ แบบ

คือทุกคนก็บอกแค่ว่านอนนอนอย่างเดียวอย่าเอามือไปจับ กลัว

ใช่ค่ะคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนพรานกนะคะ
เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักพลิกคว่ำ
ขับขี่ก็คือเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนนี้แหละได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ใบหน้า
คือตาขวาของน้องเนี่ยถูกกระแทกอย่างรุนแรงจนตาหลุดออกมาจากเบ้าค่ะ
ซึ่งในคลิปเนี่ยเหมือนน้องยังงงอยู่น่าจะมีการกระทบกระเทือนด้วย
เพราะว่าน้องไม่รู้ว่ารถน้องล้มได้ยังไงที่เขาถามว่า
ผมรถล้มได้ยังไงแล้วก็ ร้องแต่ว่าเจ็บแล้วก็ร้องไห้นะคะ ค่ะ ค่ะ
จากการสอบสวนของตำรวจเนี่ยก็ทราบว่า
เด็กชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ทะเบียน สามกไก่หอหีบ เก้าเก้าสองเก้า กรุงเทพมหานคร
ขี่ออกมาจากบ้านในซอยสุดสาครไปส่งน้าสาวที่โรงพยาบาลธนบุรีค่ะ
ทีนี้ขากลับเนี่ยประสบอุบัติเหตุรถเสียหลักล้ม
ไปถามผู้เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
น้องขี่รถจักรยานยนต์มาเลนขวาด้วยความเร็ว
พอถึงบริเวณทางกลับรถมันมีรถหยุดต่อแถวรอกลับรถอยู่หลายคันพอสมควร
น้องเขาก็เลยเบรกรถกระทันหันค่ะทำให้รถน้องเนี่ยเสียหลัก
ตัวน้องก็กลิ้งไปกับท้องถนนพร้อมกับรถ
และตาข้างขวาของน้องก็หลุดออกมาด้วย
ใบหน้าข้างขวาก็เป็นแผลชะกันเลย
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ร่วมกระตันยูมาปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็ส่งไปยังโรงพยาบาลเอกชนใกล้เคียงนะคะ

ตอนนี้ทางโรงพยาบาลเอกชนที่ว่า
ก็ส่งตัวต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลสิริราชแล้ว
ยังคงต้องติดตามอาการน้องอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ
ฟังเสียงน้องร้องแล้วโอ้โหทรมานแทนครับ
ผมเจ็บอะพี่อย่างนี้นะฮะอืมนะฮะ